คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน เพิ่งจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆที่เชียงรายค่ะ
โอ้โหหนาวได้ใจมากมากนะคะเห็นหลายๆคนเริ่มเดินทางกันแล้วแต่ว่าก็ยังกาดกันแบบแข็งแกร่งมากนะคะ
ยังใส่หน้ากากกันยังเว้นระยะห่างกันร้านไหนก็ตามที่คนเยอะก็จะมีความลังเลนิดนึง
กับการจะพาตัวเข้าไปอยู่ท่ามกลางผู้คน ก็นั่นแหละเราคงจะต้องเดินทางกันไปแบบนี้นะคะ
อยู่กับสิ่งที่เดินทางไหมเดินทางแต่ต้องเดินทางอย่างดูแลตัวเอง
โอไมครอนก็นะคะเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วยังไงก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ขอให้รับมือให้ไหวตั้งสติแล้วเดินหน้าไปพร้อมกันนะคะ
พร้อมกับการที่คุณจะส่งคำถามเข้ามาเล่าสู่กันฟังบ้างอยากได้คำตอบอยากได้คำปลอบบ้าง
ได้เลยยินดีเสมอนะคะไม่ว่าหัวใจจะเจอเรื่องอะไรยินดีรับฟัง
และเมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีโอกาสได้รับฟังเชื่อว่าหัวใจพังๆของหลายๆคนจะดีขึ้นนะคะ
มาดูคำถามนี้ซิอันนี้ส่งเข้ามาค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
หนูคบกับแฟนปีนี้เนี่ยเข้าปีที่เจ็ดแล้ว เขาเป็นศิลปินยุค ไนน์
ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักหน้าแต่เพลงเขาดังมากนะคะ
เราอายุห่างกัน ยี่สิบ ปี เขาเป็นคนมามาหายหายตั้งแต่แรกอะแปลกนะ
โทรมาเมื่ออยากคุยเจอเมื่ออยากเจอซึ่งตอนนั้นก็เข้าใจนะคะว่าเขาทำงาน
มีงานคอนเสิร์ตต้องไปต่างจังหวัดบ่อยๆเราก็เจอกันเดือนละครั้งสองครั้ง
ตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่าเราจะไปเป็นบ้านเล็กของเขาหรือเปล่า
เพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วแต่เขาบอกว่ายังโสดนะคะ
ตอนนั้นก็กล้ากลัวๆค่ะจนสืบดูและก็รู้ว่าเขามีลูกแล้ว
เป็นพ่อม่ายลูกสองก็เลยถามเขาไปว่าจะเอายังไงรักเราหรือเปล่า
เรารับได้เรื่องการมีลูกนะแต่ถ้าไม่จะได้ออกมา
คำตอบคือเขาบอกว่าเขารักค่ะและเขาบอกเราว่าเลิกกับแฟนแล้ว
แต่เลิกเป็นพ่อเด็กไม่ได้ เราพอฟังแล้วรู้สึกดีมาก
จากนั้นเราก็คบกันต่อค่ะได้เริ่มไปหาเขาที่บ้าน
เวลาที่ใช้ร่วมกันก็คือไปดูหนังกับแม่เขาแล้วก็พาเด็กไปกินข้าวด้วย
โดยการเอาล็อกอินของเรามาโพสต์ด่าเราเสียหายหายหน้าเฟซ
แล้วก็ด่าผู้หญิงคนอื่นที่เราไม่รู้จัก
ทุกครั้งที่เจอปัญหานี้ถามเขาไม่เคยได้คำตอบเลยค่ะ
ทะเลาะกันทุกครั้งและเขาก็ให้เราขอโทษผู้หญิงที่โดนเฟซเราไปด่าด้วย
ที่เราบอกแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำเราเหนื่อยกับปัญหานี้
นี่น้องลงทุนมากเลยนะคะปิดการติดต่อสื่อสารในสังคมเราเพื่อเขาเนี่ยนะ
ช่วงเวลาปีหกสองค่ะตั้งท้องลูกชายคนแรกกับเขา
เราดูแลตัวเองมาตลอดอยู่หอคนเดียวเขาเฉยกับเรื่องนี้
จนกระทั่งเข้าเดือนที่เก้าเขาถึงมารับไปอยู่ที่บ้าน
นอนได้หนึ่งคืนก็ปวดท้องคลอดค่ะที่แย่คือ
ลูกเราคลอดได้สิบสี่วันก็เสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ
โหเสียใจด้วยนะคะน้องเนาะมันรู้สึกแย่มากเลยค่ะพี่
ตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลเขาไม่เคยมาหาเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนจำได้จะมีผลต่องานของเขา
ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาไม่เคยเปิดตัวแฟนหรือแม้กระทั่งเปิดเผยลูกของเขาเลย
เขามาที่โรงพยาบาลก็คือมาเซ็นให้อนุญาตผ่าชนสูตรลูกตอน
ที่เสีย งานศพลูกเขาก็ไม่ไปด้วยเหตุผลเดิมค่ะมีแต่แม่
ของเขาที่อยู่ข้างๆและดูแลหนูมาตลอดจนเวลาผ่านไปเราอยู่
บ้านเขาได้ประมาณเดือนหนึ่งสภาพจิตใจแย่มากๆร้องไห้ทุกวันเขา
ก็ไม่เคยปลอบเราเลยนะคะโทษว่าที่ลูกเสียเนี่ยเพราะเราอะอ่อน
แอร์เราเลยออกมาอยู่กับญาติหางานทำ เมื่อไม่กี่อาทิตย์หลังผ่า
คลอดหนูก็ต้องทำงานแล้วล่ะค่ะหาเงินช่วงนั้นเขาโพสต์รูปทำ
บ่อยๆดูใจบุญมากๆแต่ไม่เคยทำบุญให้ลูกเราเลยทุกอย่าง
เกี่ยวกับลูกเขาให้ลบทิ้งทั้งหมด ด้วยความเหงาค่ะพี่เรา
ก็เลยกลับมาเปิดเฟซอีกครั้งหวังจะได้คุยกับเพื่อนๆแต่กลับ
เจอเรื่องผู้หญิงอีกแล้ว ล่าสุดค่ะ มีเฟซอวตารเฟซหนึ่งส่ง
ข้อความมาบอกว่าเขาเปิดตัวคนคนหนึ่งที่เป็นพยาบาล เราก็เลย
ส่งไปถามเขาแต่ก็ไม่ได้คำตอบทะเลาะกันเหมือนเดิมเรา
เลยหาข้อมูลของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งก็เจอนะคะ หนูถึงได้
รู้ว่าผู้ชายเคยไปผ่าตัดมาครั้งหนึ่งและผู้หญิงคนนี้
ดูแลอย่างดีและดูแลกันมาแบบนี้สามปีแล้วเพราะสาเหตุที่
เขาไม่ไปโรงพยาบาลตอนเราคลอดลูกก็คืออยู่กับผู้หญิงคน
นี้ แย่จังเลยเนาะตอนนั้นช็อกมากเลยค่ะเสียใจมากๆแต่
ยังไม่พอนะคะแต่ละความจริงที่น้องเจอจุกๆทั้งนั้นเลยนะ
นะคะแต่แปลกที่น้องก็ยังเดินหน้าต่อนะหนูเลือกที่จะส่ง
ข้อความไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ เจ็บกว่าเดิมก็คือเขาดูไม่
ตกใจเลย แล้วก็บอกว่าผู้ชายพยายามไล่หนูแล้วนะ แต่ไล่
เท่าไหร่หนูก็ไม่ยอมไปสักทีคำตอบแค่นี้เจ็บเกินพอแล้ว
ค่ะพี่หนูทักไปหาแฟนเพื่อพูดคุยเรื่องนี้ว่าตกลงจะเอา
ยังไงสุดท้ายเขาบอกว่าเขาพลาดแต่ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ
ยังหาว่าที่ชีวิตคู่พังเพราะว่าเราเชื่อคนอื่นมากกว่าคน
อื่นที่ว่าก็คือผู้หญิงของเขาไม่ใช่เหรอคะพี่เราเชื่อ
ใจเขามานานเชื่อมาเสียเวลาชีวิตมาตั้งเจ็ดปีจุดนี้เราควร
ออกมาแล้วใช่ไหมคะพี่สมองกับหัวใจไม่เคยสามัคคีกันเลยอยาก
ให้เรื่องนี้เป็นวิทยาทานของการเริ่มรักใครสักคนให้เชื่อ
ของตัวเองตั้งแต่แรกเถอะขอบคุณพี่อ้อยล่วงหน้านะคะ
เหมือนที่พี่อ้อยบอกนะคะน้องเจอความจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีแต่
เราที่เดินหน้าและไม่ยอมรับความจริงนะ อย่าลืมนะคะ เจ็ดปี
ที่ผ่านมาความรักของน้องสัญญาณอันตรายดังลั่นมีแต่เราที่
แกล้งฟังไม่ได้ยิน ใครๆเขามักบอกว่าความรักทำให้คนตา
บอดจริงพี่ว่าไม่ใช่ตาบอดนะคะแต่เราเลือกมองแต่สิ่ง
ที่เราอยากมองผู้ชายที่คบกันน้องเห็นไหมว่าตั้งแต่แรก
ก็ติดต่อกันยากเป็นพิเศษอยากได้ก็มาอยากลาก็ไป มีลูก
ติดยังไม่บอกเราเลยถ้าน้องไม่ได้สืบหาเองเขาก็คงจะ
เนียนๆค่ะซ้อนกันไว้แบบนี้ไม่เห็นต้องบอกอะไรทั้งที่
มันคือเรื่องใหญ่นะที่ควรเปิดใจและโชว์ความจริงใจตั้ง
แต่ต้น แต่น้องเองก็มองผ่านแล้วเดินหน้าต่อ มีผู้หญิงเข้ามา
เฟซมาด่าเราและด่าคนอื่นๆที่เราไม่รู้จักโดยใช้
เฟซเราถามเขาเขาก็ไม่เห็นตอบเขาไม่คิดคำตอบและขี้
เกียจที่จะตอบน้องด้วยซ้ำแถมให้เราไปขอโทษผู้หญิงเหล่า
นั้นแค่นี้ความจริงก็เสียงดังลั่นแล้วค่ะน้องคะแต่เรา
ก็ยังไม่ฟังอีกไม่กล้ายอมรับความจริงดันไปปิดเฟซซะปิด
ช่องทางที่จะรู้ความจริงพร้อมกับนิ่งๆแล้วเดินหน้าต่อ
ความรักน่ะมีปัญหาแต่เราไม่แก้ที่ปัญหาน้องยังเดินหน้า
สร้างครอบครัวและปล่อยให้ท้อง น้องมั่นใจในความสัมพันธ์
แบบนี้ได้ยังไงอะคะ มันมีเรื่องให้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเต็มไปหมดเลย ไม่เคย
ได้คำตอบสักครั้ง แล้วน้องก็ยังปล่อยให้หัวใจนำทางไป
เรื่อยๆพอท้องคราวนี้ปัญหาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งชีวิต
บริสุทธิ์กำลังเกิดมาเพื่อจะพบว่าครอบครัวของเรามีความ
งงอยู่ต้องหลายจุด ที่สุดแล้วทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น
โดยเฉพาะความรับผิดชอบ เห็นไหมคะว่าน้องเห็นทุกอย่าง
ตั้งแต่ต้นแต่ยอมทนเพราะคิดว่าการเป็นพ่อคนจะทำให้
เขาดูแลเราดีขึ้น อย่าลืมว่าเขามีลูกติดนะคะ คงไม่อิน
กับการเป็นพ่อคนเท่าไหร่แล้ว เจ็ดปีที่ผ่านมารู้จักกัน
นานแต่ไม่ได้รู้จักกันดีเหมือนเขามีพื้นที่ที่เราเข้า
ไม่ถึงเต็มไปหมดเลย เอาจริงๆนะคะน้องศิลปินอายุปูนนี้
เนี่ยไม่เห็นต้องกลัวแล้วอะค่ะว่าการมีครอบครัวจะทำให้
เรตติ้งตกไม่มีใครสนใจมุมนี้อีกแล้วน้องบอกเองด้วย
ซ้ำว่าประชาชนคนฟังยังไม่รู้จักหน้าเขาเลยที่สำคัญ
เป็นนักร้องไม่ใช่คนเหรอคะแต่งงานมีลูกไม่ได้หรือการที่
เขาไปเยี่ยมภรรยาและลูกที่เขารักจะทำให้เรตติ้งตกอุ้ยมัน
เกินไปแล้วนั่นคือข้ออ้างชัดๆของความไม่รับผิดชอบ
ของเขาและในที่สุดค่ะน้องเจอเหตุผลที่แท้จริงละเขา
มีคนอื่นไปแล้วและเช่นเคยมีอะไรเขาก็ไม่เคยบอกเรา เรา
เองมารู้ความจริงที่หลังทั้งนั้นเจ็ดปีที่เสียไป โทษเขา
คนเดียวไม่ได้ค่ะน้อง ทั้งหมดอาจจะอยู่ที่เราเองที่
ยอมไม่ได้กระหน่ำซ้ำเติมน้องนะคะแค่อยากให้น้องมองเห็น
ความจริงในเมื่อเรามองทุกสิ่งเห็นแล้วแต่เรายังเข้าข้าง
เขาอยู่เลยเขาไม่ใช่คนรักที่ดีหรือบางทีไม่แน่ใจว่า
ทั้งหมดอาจจะเกิดจากความไม่ค่อยรักหรือเปล่าพอเรารัก
เขามากไปเลยยอมให้ทุกอย่างและหวังว่าการทุ่มเทและความ
ทนของเราจะทำให้เขามองเห็นคุณค่าแต่กับบางคนนะคะ
เขาเห็นแก่ตัวมากเกินกว่าจะเห็นแก่หัวใจเรา และสิ่ง
ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เราควรเลือกตัดเขาออกไปจากชีวิต
ได้แล้วค่ะ วันที่เราเป็นตายเท่ากัน วันที่ลูกหยุดลมหาย
ใจเขาควรที่เป็นพ่อควรอยู่ดูแลหัวใจแม่อย่างเรามาก
ขนาดไหนแต่เขาไม่ เขาไม่เคยอยู่ตรงนั้น วันนี้น้องยัง
ถามพี่อ้อยอีกว่าน้องควรออกมาแล้วใช่ไหม น้องคะไม่
ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนไม่มีผลอะไรต่อใจเขาแล้วจะหยุด
หรือจะทนเขาก็มีอีกคนไปแล้วอะค่ะอย่ายอมเป็นทาง
เลือกที่เขาไม่น่าเลือก ในที่สุดเราเองต้องเป็นคนที่
เป็นเจ้าของทางเลือกนั้นเองนะพี่อ้อยบอกอยู่หลายๆครั้งนะ
คะอย่าให้คนทรยศมีสิทธิ์เลือกเราเองคือคนซื่อสัตย์ทำไม
ถึงไม่เลือกล่ะคะ รักเขามากแค่ไหนน้องต้องรักตัวเอง
เยอะนะเจ็ดปีที่ผ่านมาความผูกพันเกิดขึ้นกับเราฝ่ายเดียว
นะคะเรานับปีของเราอยู่คนเดียวอะเจ็ดปีที่รักเขาเจ็ดปี
แห่งความอดทนของเราและน้องดูสิคะน้องบอกเองว่าเจ็ดปี
นั้นน่ะเจอกันอยู่กี่ครั้ง อย่ามัวแต่เฝ้ารอร้องขอความรัก
จากเขาจนลืมรักตัวเราอีกเลยเนาะอย่ามัวแต่ถามเขาว่า
จะเอายังไง ทำไมเราไม่ถามตัวเองล่ะคะว่าเราควรจะทำ
ยังไง วันนี้พอแล้วล่ะเนอะยิ่งอดทนยิ่งเป็นคนไม่มีค่า
และถ้าบังเอิญเขาบอกว่าเขาเลือกเรา ไม่แน่ใจค่ะน้องจะ
ดีใจได้จริงๆหรือเราได้คนที่เพิกเฉยกับลูกของตัวเอง
ขนาดนี้คนที่หลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่ามองว่าเราคือคนหลอก
ง่ายพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวก็เชื่อคนรักกันไม่ทำแบบนี้ค่ะ
และการหลอกของเขาคือการดูถูกเราอยู่เรื่อยว่าเราน่ะหลอก
ง่ายพูดอะไรก็ได้ จะเป็นศิลปินหรือคนธรรมดา ทุกคนมีค่า
ในตัวเองและจะเป็นศิลปินหรือคนธรรมดาทุกคนรักเป็น และ
ต้องเห็นคุณค่าของครอบครัวค่ะไม่ใช่แบบนี้วันนี้น้องเจ็บ
มาเยอะแล้ว เจ็ด ปีพอแล้วมั้ง ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง ตั้ง
แต่นี้เป็นต้นไปทำดีให้กับชีวิตตัวเองชดเชยวันเวลาแย่
ที่อยู่กับเขานะคะดูแลตัวเราที่เรารักดูแลครอบครัวที่
รักเราคุณพ่อคุณแม่วันนี้เราอาจจะทำให้ท่านเสียใจจน
แย่แล้วก็ได้นะที่เราไม่รักตัวเองมากพอ ให้กำลังใจ
น้องนะคะอย่างน้อยสิ่งที่พี่อ้อยบอกไป พี่อ้อยว่าน้องรู้หมดแล้วล่ะ
ว่าควรทำยังไงแต่อยู่ที่ทำได้หรือเปล่าอย่าลืมรักเขา
และเราเจ็บรักตัวเองเราต้องรอดนะคะฝากเป็นแง่คิดให้
แล้วก็จะมีการเลือกเอามาตอบแบบนี้ในทุกอาทิตย์ฟังกัน
อีกครั้งหนึ่งย้ำกันได้เว็บไซต์นี้ค่ะไทยรัฐ
หัวใจแข็งแรงแข็งแรงแล้วเราจะต้องแข็งแกร่งแบบนี้ไป
ด้วยกันเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปวันนี้ขอบคุณมากสวัสดี